กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองชักนิ่งชักงอแล้วนะฮะ
ร้องร้องดังมากตอนพักเบรก
แสดงว่าหิวแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมก็หิวเหมือนกัน
ฉะนั้นเดี๋ยวข่าวแรกในช่วงนี้นะครับ
จะพาไปชิมส้มตำกันหน่อย

นี่เลยเขาบอกว่าแม่ค้าแซ่บมาก

ดูโอ้โห แต่งตัวแซ่บอยู่นะ
เป็นไงล่ะเป็นชุดไทยแบบโบราณนี่
แล้วก็ตำส้มตำแบบนี้

ลูกค้า เนี่ย เพียบเลยครับ ก็ดี นะ เออ
และที่เห็นไปเมื่อสักครู่เป็นลีลาการตำส้มตำของนางฐานิตา
ปรีหาจินดาอายุสี่สิบปีนะครับเจ้าของร้านส้มตำขนมจีน
ชุดไทยที่ตลาดเย็นบ้านติ้วบนถนนเจริญรัตน์ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลยครับ
นอกจากจะคล่องแคล่วว่องไวแล้วนะครับแม่ค้าสาวสุดสวยคนนี้นะครับ
แต่งชุดไทยขายส้มตำแบบนี้มานานกว่าสองปีแล้ว
เขาบอกว่าบางวันก็เบื่อก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดทหารบ้างชุดนักรบโบราณบ้าง
ก็เป็นเอกลักษณ์ให้กับลูกค้าเขาบอกว่าลูกค้านี่เห็นแล้วก็ชอบ
แล้วก็มาที่ร้านนี้แล้วก็บอกว่ามันง่ายต่อการจดจำนั่นเองครับ

ไม่ใช่ ไปที่ร้านที่แม่ค้าใส่สบายเฉียง ก็เห็นชัด ครับ
นะ ค่ะ ได้เลยค่ะตั้งแต่เริ่มขายอะค่ะ ประมาณร่วมๆสองปีเนี่ยค่ะเกือบเกือบสองปีแล้วสงกรานต์นี้จะครบสองปีแล้ว ค่ะ ที่หนูแต่ง ชุดไทยนะเพื่อจะเป็นเอก
ลูกค้าจะได้จำง่าย เวลาลูกค้าถามหาร้านไหนไปซื้อตรงไหน
เขาจะได้เห็นว่าเออร้านนี้นะใส่ชุดแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาติชมหรืออะไรก็เขาจะได้ตรงตัวเลย ชอบชอบเออมีมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีความแตกต่างขึ้นลูกค้าก็ ช่วยโพสต์ช่วยแชร์

ชุดนักรบดิฉันอยากเห็นกว่า จะควงสากไปด้วยหรือยังไงคะ

ใช่ เอาล่ะไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าเมนูนี้นะครับก็ไม่ธรรมดา ค่ะ
แล้วก็มีตำผัวหลง
แซ่บแน่นอนแซ่บดิฉันบอกเลย
หลงไม่พอมีตำเมียหลงด้วย
ว่าจะอยากให้ใครหลง แล้วนอกจากนี้ยังมีตำมั่วทะเลตำตัง
แดงแล้วก็ ตำ ตำดองแดง ใช่ ถูกต้อง จะ เป็นเส้นคล้ายๆเส้นขนมจีนเป็น ก้อน ๆประมาณนั้น ตำดอง แดงนี่เป็น ไฮไลท์เลยนะ ของจังหวัดเลย มี ที่จังหวัดเลยใช่ ค่ะ โอ้เปรี้ยวปาก
แล้วก็ตำหน่อไม้โอ้โหรส
ชาติเนี่ยเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานครบไปหมดเลยมีหวานนิดมีเปรี้ยว
มีเผ็ดโอ้กินกับข้าวเหนียวไก่ย่างหรือไม่ก็ขนมจีนอร่อยอย่าบอกใครนะครับ นอกจากตำขายที่ตลาดเย็น ค่ะ
แล้วนะครับเธอยังรับจัดร้านไปตำนอกสถานที่ตามงานต่างๆอีกด้วย
นะครับ โอ้โหแบบนี้นะใคร
อยากจะแซ่บให้ถึงสวงกับ
ตำแล้วก็อยากจะแซ่บเห็นไหมคะ อยากแซ่บเอง อยากแซ่บค่ะ ถ้าคุณไปที่ร้านนี้คุณจะสั่งอะไร

ดิฉัน ส้มตำทัวร์ลง เออ
น่าจะเหมาะกับคุณนิวนาว

ต้องไปถามเคล็ดลับจากแม่ค้าแล้วแหละ
ว่าจะ แซ่บ ขนาดไหน ผัว หลงตำเมียหลง
เอาล่ะครับไปทานร้านนี้กลับบ้านไม่ถูกแน่นอน